กรุงเทพมหานครในวันนี้ก็ได้เปิดแถลงข้อเท็จจริงนะครับ
ในกรณีของโครงการไฟแสงสีแห่งความสุข
หลังจากที่อดีตสสพักประชาธิปัตย์นะครับ
ยื่นหนังสือให้ตรวจสอบการบริหารงาน
ที่ไม่โปร่งใสของกรุงเทพมหานครครับ
นายอมรกิจเฉวงกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ก็ได้ชี้แจงกรณีการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิด
ปัจจุบันมีกล้องทั้งหมด ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตัว
ซึ่งดำเนินการติดตั้งและใช้งานได้แล้ว สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ตัว
ส่วนที่เหลือคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อย

ก็คือกล้องที่เชื่อมสัญญาณกับไฟเบอร์ออปติก
กล้องอิสระที่ติดตั้งในเขตพื้นที่ซอยลึก
ก็ใช้วิธีตามสำนักงบประมาณ
แล้วก็ใช้รายละเอียดทั้งหมดตามสำนักนายกรัฐมนตรี
ไม่ได้มีการจัดซื้อจัดจ้างรายใดที่ใช้กรณีพิเศษ
จึงขอให้นายวิราช จันพิทักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย

แล้วก็ให้เกียรติข้าราชการในการดำเนินการ
เพราะว่าทุกเรื่องที่ดำเนินการเป็นเรื่องของระเบียบ

ว่าได้ว่าจ้างบริษัทกรุงเทพธนาคม
ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของกรุงเทพมหานคร

และเรื่องนี้ยังอยู่ในการพิจารณาของปปช.
จึงไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้
สำหรับข้อสงสัยการจัดซื้อจัดจ้างไฟ
ระดับมูลค่ากว่า สามสิบเก้า ล้านบาท

ที่ได้รับอนุมัติจำนวน สามร้อย ล้านบาท
โดยเป็นเงินที่ใช้ตามนโยบายของผู้ว่าราชการ
และไม่มีการหัวประมูลแต่อย่างใด
คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปเสียงการชี้แจง
แบบเต็มได้ในแอปพลิเคชัน